ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จุดตัดรถไฟ
สมุทรสาครนะครับมีรถสองแถวคันหนึ่ง
ไปชนที่กั้นทางรถไฟจนพังยับเลย
เพราะว่าไม่ยอมจะฝ่าไปให้ได้
ตัวเองนี่คือแหมสองแถวนะแม้จะเป็นสองแถวแบบรถบรรทุกขนาดเล็กอะสองแถวขนาดเนี้ย

กระจกนี้พังยับเลยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
จุดตัดทางรถไฟถนนนิคมรถไฟมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
สพเมืองสมุทรสาครก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ
รถสองแถวสีฟ้าสายมหาชัยบ้านขอมนะ
กระจกหน้ารถก็แตกพังยับหมดคนขับก็บาดเจ็บนะฮะ
ที่ใบหน้าเนี่ยถูกกระจกบาด นายสุรเดชเสาทองหยุ่นอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เขาก็พาส่งโรงพยาบาลกันที่กั้นทางรถไฟนี่หักพังเสียหายหมดนะฮะ
โอ้ยนี่โชคดีไม่มีผู้โดยสารนะค่ะ
เห็นแล้วหวาดเสียวนายเอกอมรินบุญศรี
เจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้เอาที่กั้นไม้กั้นเนี่ยลงแล้วทั้งสองด้าน
แต่สองแถวคันนี้มาถึงไม่หยุดนะฮะไม่หยุดอยู่คันเดียวนะ
แล้วที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ประจำด้วยเหมือนกับจะมุดจะมุดไปให้ได้
แต่คราวนี้มุดไม่ผ่านชนที่กั้นทางรถไฟนะครับ
คือเจ็บก็เห็นใจนะแต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่เจ็บก็ไม่จำใช่ไหม
สมมุติคุณผ่านไปได้ รถไฟมาคุณมุดผ่านไปได้แล้วคุณไปติดอยู่ที่รางคุณทำยังไง

จนวันนี้ต้องเจ็บก่อนนะโชคดีไม่ถูกรถไฟชนนะครับ